ท่านผู้ชมครับส่วนเรื่องที่ชัยภูมินะครับ
ที่เราพยายามตามหาความจริงว่าตกลงแล้ว
แสงไฟประหลาดที่ชาวบ้านเขาเจอกันเนี่ย
โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านวังไอ้จีด
ที่ตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิเนี่ย

แต่คนในพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่กระสือหรอก
ไม่ใช่หลายสิ่งหลายอย่างที่มีคนบอกหรอก
แต่มันคือวิญญาณของคนโบราณ นะ ค่ะ
เขาเรียกว่าคนแปดศอกเพราะว่ามีความสูงเยอะ
สูงกว่าคนในยุคปัจจุบันเยอะมาก
ดูจากกระดกกระดูกที่ขุดเจอเนี่ยโอ้โห

แล้วเขาเฝ้าทรัพย์สมบัติเก่าของเขาอยู่

โดยเฉพาะในจุดพื้นที่ที่เขาไปขุดเจอสมบัติเก่าแก่

วันนี้เรายังลงพื้นที่ไปตามหาความจริงเรื่องนี้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านกุฎไข่นุ่น
ตำบลบ้านเข้าอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชายภูมิ
หลังจากมีชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาก็เจอเรื่องราวอาถรรพ์ต่างนานา
ตั้งแต่วิญญาณมนุษย์แปดศอกก็เจอ
ดวงไฟปริศนาก็เจอที่มักจะขึ้นมาในวันพระ
แล้วก็บอกว่าสิ่งที่เจอเนี่ยน่าจะมาจากอาถรรพ์เมืองโบราณ
ที่เรียกว่าเมืองโบราณหามหอกเขาเรียกเมืองหามหอก
ทำไมถึงเรียกชื่อแบบนี้เดี๋ยวมีคำตอบให้นะครับ
แต่ว่าจุดของเมืองหามหอกเมืองสมัยโบราณ
ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านกุฎไข่นุ่นในปัจจุบัน
คุณปียชาติคงถิ่นก็เลยไปเลยนะฮะบ้านกุฎไข่นุ่นที่ตะบนบ้านเข้า
สำหรับเมืองโบราณหามหอกนะฮะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเข้านะครับ
มีเนื้อที่ประมาณหนึ่งพันสองร้อยไร่
ถ้าย้อนไปเนี่ยจะสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยธวารวดี
โดยกรมศิลป์ขึ้นทะเบียนเอาไว้เมื่อวันที่สองสิงหาคมสองพัน
คาดว่าเมืองเก่าแห่งนี้เป็นชุมชนเก่าแก่
ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ในยุคโลหะตอนปลาย
จนถึงสมัยประวัติศาสตร์ที่มีอายุเก่าแก่ไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ปีนะฮะ
ผังเมืองของเมืองหามหอกนะครับจะเป็นรูปวงกลมซ้อนกันสองชั้น
ประกอบด้วยเมืองชั้นนอกกับเมืองชั้นในนะฮะ
ย้อนดูประวัติศาสตร์ยุคนั้นเลยนะฮะมีคูน้ำคันดินล้อมรอบทั้งสองชั้น
ถือว่าเป็นเมืองขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในยุคสมัยธวารวดี
อยู่ในเขตทางอีสานของไทยนะฮะในยุคสมัยนั้นนะครับ
เราก็ลงพื้นที่ไปที่บริเวณเมืองโบราณนะฮะเมืองหามหอก
ปัจจุบันยังเก็บวัตถุโบราณเอาไว้เป็นจำนวนมากนะฮะ
ตอนนี้จะเป็นพื้นที่บ้านกุฎไข่นุ่นตำบลบ้านเข้าแล้ว
เมืองหามหอกในยุคสมัยนู้นนะครับ มีวัตถุโบราณไว้เยอะนะฮะ
เครื่องปั้นดินเผาก็เยอะโครงกระดูกมนุษย์โบราณก็มี
ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าโครงกระดูกมนุษย์โบราณเนี่ย
ทำให้เห็นว่าสมัยนั้นเนี่ยเขาจะสูงถึงแปดศอกนะครับ
อกจากนี้ยังขุดพบเครื่องประดับที่ทำจากสำริท
แล้วก็อาวุธคนโบราณซึ่งทางกรมศิลปากร ได้นำไปเก็บรักษาไว้แล้วนะครับ
นี่นะฮะ ใครอยากเห็นของจริงก็ไปได้นะครับ
เขาขุดเจอกันจริงแล้วกรมศิลปากรก็เก็บรักษาไว้
มีสารนะครับที่ตั้งอยู่ในเมืองชั้นในนะ
ถ้าตามหลักฐานทางประวัติเก่าเนี่ยนะครับ
ในศาลจะประกอบด้วยรูปปั้นปู่ย่าใบเสมาหินห้าก้อน
มีอิดเก่ามีเครื่องเส้นไหว้ต่างปัจจุบันในพื้นที่เมืองหามหอก
ชาวบ้านตั้งสารเอาไว้ใต้ต้นโพใหญ่นะฮะ
ชาวบ้านเชื่อว่าสารแห่งนี้มีพ่อปู่แล้วก็แม่ย่าแปดตนสิงสถิตอยู่
มีพ่อปู่ ขุนบุคมนะพ่อปู่รังสิมันพ่อปู่ขุนหารศึก
มีแม่ย่าปฐุมมาแม่ย่าสุริมาแม่ย่ากรยา แม่ย่าสุมมนาแล้วก็แม่ย่าจิตตา
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่าเป็นคนโบราณที่เคยอยู่ที่เมืองหามหอก
แล้ววิญญาณก็ยังคงสิงสถิตปกปักรักษาเมืองโบราณแห่งนี้ไว้อยู่

ปัจจุบันจะเป็นบ้านกุฎไข่นุ่นตำบลบ้านเข้าอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชายภูมิ
คุณปิยชาติผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ นางหอมอ้อนชัยภูมินะฮะ
อายุห้าสิบแปดปีเป็นชาวบ้านบ้านกุฎไข่นุ่นนะ
นางหอมบอกว่าที่ผ่านมาชื่อเมืองหามหอกเนี่ย
ถ้าตามที่คนเท่าคนแก่เล่าให้ฟังต่อกันมานะ
ก็คือในอดีตเจ้าเมืองเมืองหามหอก ท่านเป็นคนเก่งกล้าคงกระพันด้วย
เวลาที่จะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยนะท่านจะไม่
อาจจะไปช้างไปมาอย่างเงี้ยไม่ไปนะแต่จะไปด้วยการให้บริวาร
เอาหอกมาสารเป็นแคร่ แล้วท่านนั่งไปบนหอก
ก็เลยเรียกกันว่าเมืองหามหอกนะฮะเอาหอกมาสารเป็นแคร่
แล้วก็ให้เจ้าเมืองเนี่ยท่านนั่งไปก็เลยชื่อเมืองหามหอก
นางหอมยังบอกว่าที่นาของตัวเองเนี่ยนะในปัจจุบันเนี่ย
อยู่ในเขตเมืองหามหอกเลยเมื่อหลายปีก่อน
เคยขุดเจอหัวกระโหลกคนโบราณด้วยค่ะซึ่งหัวกระโหลกมนุษย์ที่ขุดเจอเนี่ย
ที่เป็นของคนโบราณเนี่ย มันใหญ่กว่าหัวคนปกติทั่วไปถึงสองเท่า
แล้วเจอในลักษณะ นอนเรียงกันอยู่ในที่นาเนี่ยเจออยู่ห้าร่าง นะฮะ
รวมทั้งไปขุดเจอหอกขนาดใหญ่ คือถ้าเป็นคนปกติเนี่ย ยกไม่ขึ้นแน่
หอกที่เจอเนี่ยขนาดใหญ่มากแสดงว่าคนโบราณนี้ต้องตัวใหญ่มาก
ตอนนั้นก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แล้วส่วนหอกที่เจอก็แจ้งกรมศิลปากร
เขาก็มาเก็บเอาไปเก็บรักษาแล้ว หลังจากนั้นนะนางหอมบอกว่าพอขุดเจอนะ
ทั้งกระโหลกศีรษะมนุษย์ทั้งหอกโบราณเนี่ยโอ้โหโชคดีตลอดถูกลอตเตอรี่สามงวดติดต่อกัน
ก็เลยเชื่อว่าหากทำดีวิญญาณของคนโบราณในเมืองหามหอกจะปกปักรักษาแล้วก็ให้มีโชคมีลาภนะฮะ
แต่ถ้าใครทำไม่ดีมันก็มีอาถรรพ์ค่ะอ่า
อย่างที่นางหอมเล่าเนี่ยนะฮะบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนมีผู้ชายคนหนึ่ง
เดินทางมาในพื้นที่แถวนี้ในพื้นที่เมืองหามห่อเก่าเนี่ย
มากันสามสี่คนบอกว่าจะมาขุดหาสมบัติ
แล้วมานี่ใช้เครื่องตรวจหาโลหะสแกนหาเลยนะ หาวัตถุโบราณนะครับ
ไปเจอจุดหนึ่งเครื่องสแกนเนี่ยดังก็ขุดดินหาสมบัติ
พอขุดลงไปปรากฏว่าใต้ดินเนี่ยมันเป็นโพรง แล้วไม่เจอสมบัตินะฮะแต่ไปเจองูตัวใหญ่
ทีนี้สามสี่คนนี้ที่มากันเนี่ยไปฆ่างูตายนะฮะ ไม่เจอสมบัติเจองูก็เลยฆ่างูตาย
พอกลับไปที่บ้านวิญญาณของคนแปดศอกคนสมัยเมืองหามหอกตามไปหลอกหลอน

สุดท้ายเสียชีวิต อันนี้นางหอมคนในพื้นที่เล่าให้เราฟังนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งมีพระรูปหนึ่งพาญาติโยมมาขอโชคขอลาบ
ก็คือขอหวยที่สารที่ใต้ต้นโพใหญ่ในพื้นที่เมืองหามหอกอะ
ปรากฏว่าได้ยินเสียงต้นโพหลายครั้งนะฮะ มีเสียงออกมา
ต้องวิ่งหนีกันกระเจิงเลยแต่พอชาวบ้านมาดูพบว่า
ไม่มีกิ่งโพหักแบบกิ่งหักนี่ว่าได้ยินเสียงหลายครั้ง
แบบหักแบบปึ๊กปักปึ๊กปักอะจนต้องวิ่งหนีอะ
เมื่อพระรูปนี้กลับไป
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่านี่คืออาถรรพ์ของเมืองหามหอก
มีชาวบ้านอีกคนนึงนะครับ ที่บ้าน กุดไข่นุ่นนะ
ชื่อนายสุพลอายุหกสิบปีนะครับ
ชาวบ้านกุฎไข่นุ่นตะบนบ้านเข้าบอกว่า
ที่ผ่านมาเขามักจะเห็นดวงไฟประหลาดลอยขึ้นมาที่บริเวณพื้นที่ที่เป็นเมืองหามหอกนะฮะ
แต่แสงที่เห็นเนี่ยมันจะต่างจากที่ชาวบ้านที่ฝั่งบ้านวังไอ้ฉีดเขาเจอนะ

เพราะว่าที่ชาวบ้านที่เห็นเป็นแสงสีเขียวเนี่ย
ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นแสงไฟที่เกี่ยวกับอาถรรพ์เมืองอะเดี๋ยวฟังฮะ แสงแสงเขียวสีเขียวยุ่งแล้ว นี่ก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ริ้วริ้วริ้วนั่งเบิ้งเสียแล้วเนี่ย แต่เนาะเห็นแต่ริ้วมากกโพก ดูจกพี่ ประมาณสอง
ตอนที่คุณปิยชาติลงพื้นที่ไปได้ไปเจอกับพระรูปหนึ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งมาจำวัดปฏิบัติธรรมอยู่ในพื้นที่ที่เป็นเมืองหามหอกเนี่ยนะฮะ
แต่ท่านบอกว่าท่านไม่ขอเปิดเผยชื่อแล้วกันว่ามาจากไหนอะไรยังไง
แต่ว่าวัดไหนเห็นก็คงจะจำท่านได้แล้วล่ะนะท่านไม่เปิดเผยชื่อ
แต่ว่าเนี่ยวัดไหนเห็นก็ให้รู้ว่าพระรูปนี้มาอยู่ตรงนี้อยู่นะ
ไม่รู้ว่าอยู่วัดไหน นี่นะฮะก็พาคุณปิยชาติเนี่ยไปสำรวจตามพื้นที่ต่างในเมืองโบราณ
บอกว่าเนี่ยแถวนี้เมืองโบราณหมดอะนะอยู่เนี่ยทักคุณปิยชาติบอกว่า
เอออดีตชาติเนี่ย ปียชาติเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเมืองหามหอกนะ
ไม่อย่างนั้นอยู่ดีดีจะมาทำข่าวเรื่องเมืองหามหอกได้ยังไงอ๋อเหรออ่านี่ฮะ
แล้วก็เลยรูปคล้องสวดคาถาให้ฟังซะเลย
เดี๋ยวดูนะฮะตอนที่รูปคล้องแล้วก็สวดคาถานะให้คุณปิยชาติฟัง
คุณเข็มมาสอนเคยตีคล้องใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมเวลาไปทำบุญ ใช่ใช่

ถ้ารูปอย่างนี้เสียงดังนะ
ไม่เคยลองรูปเลยปกติจะตี

ใช่ฮะคือไม่ต้องพระก็ได้ฮะใครก็รูปดัง

แต่ต้องมีจังหวะแล้วก็รู้วิธีในการรูปหน่อย
บางคนบางที่เขาจะไม่ตีเขาจะใช้รูปเอาก็มี
แล้วจะมีเสียงดังกังวานออกมา
อันนี้ฮะ แต่ว่าพระรูปนี้เขาบอกว่า
ที่เขาทำเนี่ยเป็นบทสวดส่งดวงวิญญาณคนโบราณ

ปียชาติก็บอกว่าจังหวะจะเดินตามไปก็ไม่ทันฮะ
ไม่ใช่ว่าเดินเร็วหรือว่าหายมีปฏิหารอะไรนะ
ปียชาติกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราเคยเป็นคนในเมืองหามหอก
เราเคยทำอะไรตอนไหนอะไรยังไงในสมัย
เลยอยู่นั้นยาวเลยป่ะเนี่ยกลับมาสถานียังไม่รู้
ยังยังเนี่ยตอนนี้ก็ยังกำลัง ยังงงตัวเอง
พยายามนึกถึงในอดีตที่เป็นเมืองหามหอกที่ตัวเองเคยอยู่ตามที่พระเขาบอกอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เห็นปียชาติบอกจะไปจะไปตามหาพระรูปนี้อีกทีหนึ่ง
เพราะเขาบอกเขาเจออาถรรพ์เยอะไม่รู้จริงไม่จริงอะไรยังไง นะคะ